ปิดท้ายกันที่สีสันในต่างประเทศนะคะ
พาคุณผู้ชมไปดูเพชรเม็ดใหญ่ที่สุดเป็นอันดับสองของโลก
ถือเป็นการค้นพบเพชรเม็ดใหญ่ที่สุดในรอบร้อยปี
คุณรัชพรเขากำลังจะมีการประมูลกันใหญ่เท่าลูกเทนนิสค่ะ

ใช่ค่ะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้ากรัตค่ะ
เขาค้นพบครั้งแรกทางตอนใต้ของแอฟริกา
จะมีการประมูล ยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้ที่กรุงลอนดอนของอังกฤษ
คาดว่าราคาประมูลน่าจะไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบ ล้านเหรียญสหรัฐ
หรือประมาณ สองพัน ล้านบาท
นี่เป็นปรากฏการณ์ที่ตื่นตาตื่นใจคนรักเพชร
เพราะว่าในรอบร้อยปีนะถึงจะเจอเพชรเม็ดใหญ่ขนาดนี้
เห็นเพชรเดี่ยวเนี่ยก็อาจจะไม่รู้สึกเท่าไหร่
แต่พอคนมาถือ มันใหญ่ จริงมันใหญ่จริง
คือหลายคนอาจจะมองว่ามันเป็นเพชรยังไงไม่เห็นสวยเลย
นี่คือเขายังไม่ได้ผ่านการเจรนัยนะคะแต่คุณมันใหญ่มาก
เทนนิสค่ะคุณคะ ใครมีสตางค์ก็เตรียมประมูลได้ค่ะ ใหญ่จริง บาย